ว้าว
ช่วงนี้ศิลปินดารานักร้องเขาต่างเนื้อหอมหอม
บรรดาภาคการเมืองมารุมตอมรุมจีบ
ให้เปลี่ยนบทบาทจากมือถือใหม่ไฟสองหน้า
อาสาทำงานเพื่อประชาชนกันบ้าง
เริ่มกันที่หนุ่มใต้คนนี้เมธีอรุณ
เอาเอาเอางงละสิ ใครกันละเนี่ยหนุ่มเมธี
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเมธีลาบานูน
คุณผู้ชมหลายคนถึงกับร้องบังอ้อกันเลยไหมเจ้าคะ
ประกาศตัวมาก่อนใครเพื่อน
ว่าพร้อมที่จะเป็นผู้สมัครสสจังหวัดนราธิวาส
สังกัดของพรรคประชาธิปัตย์
หมายมั่นปั้นมือจะใส่สูตรผูกเน็กไทเข้าสภา
แทนการใส่เสื้อยืดร้องเพลงบนเวที

มิวสิรินพัฒน์กองตรการ
อดีตดารานักแสดงและพิธีกรสายเซ็กซี่
ที่พร้อมโยนบิกินี่และชุดแซ่บๆทิ้ง
เพื่ออาสามารับใช้ชาวกรุงเทพ
ในสีเสื้อของพักเก้าไกล
ถ้าผ่านเข้าสภาไปได้แล้วก็
ฝ่ายตรงข้ามมีหนาวแน่
เพราะมีฝีปากจัดจ้าน
ไม่แพ้หุ่นของนางเลยทีเดียว
แหมสมกับฉายาสวยสังหารเลย
ฉายานี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยนะจ๊ะ
มาดูฝั่งวงการตลกกันบ้าง
เฮียคิงก่อนบ่ายหรือนภัสชุ่มจิตรี

ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งลุงตู่

ทุกคนก็โหวตให้ผมเข้ามาแล้วมันยังไงนะ
ครั้งนี้เสนอตัวเป็นว่าที่ผู้สมัคร
สสจังหวัดประจวบคิริขัน
กับพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม

ไม่รู้ไม่รู้เอานะจ๊ะ
เพราะคำนี้เขามีลิขสิทธิ์
มีลิขสิทธิ์อยู่จากตัวเธอ
ก็ยิ่งทัวร์ลงยิ่งดียิ่งเป็นแรงผลักดันครับ

ชาวใต้เขารู้จักเธอดีทางโซเชียล

อดีตผู้ประกาศข่าวนักกฎหมาย
บอกมีหลายพักมาจีบเพียบ
แต่เธอขอเสียบกับพักชาติพัฒนากล้า

จะไม่ซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว
บาทเดียวเขาก็ไม่ขายเหมือนกันนะจ๊ะเจ๊จ๋า